เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นช่วงบ่าย ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ที่มีพนักงานร้านเพชรเขาเป็นคนเก็บกุญแจตู้เซฟของเพชรเอาไว้

แล้วก็คนนี้เขาทำงานกับเจ้าของร้านเพชรมานานเป็นสิบปีนะ
เป็นคนที่เจ้าของร้านเขาไว้วางใจถึงขั้นให้ถือกุญแจเซฟอะค่ะ
แล้วก็มีภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นพฤติกรรมที่ว่าเขามีถุงกระเป๋าสีดำ

ร้านเขาอยู่ในห้างหลังตู้ใช่หลังตู้
อันนี้เป็นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะเห็นภาพชัดเลยค่ะ
ลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงเขาเข้าไปที่ร้านเพชร

แล้วก็เข้าไปที่เซฟเอากระเป๋าสีดำออกมา
ใส่รถเข็นแล้วก็เข็นออกไปเนี่ยค่ะ
อันนี้จับภาพได้ชัดช่วงบ่าย ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านเพชรเขาแจ้งความเอาไว้
ลูกจ้างคนนี้ชื่อว่าสา
เขาใช้กุญแจไขตู้เซฟแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
มูลค่ารวมแล้วนับสิบล้านบาท
แล้วคนที่ชื่อสาคนนี้ทำงานกับเจ้าของร้านมานาน
ไว้วางใจกันทำงานกันมาเป็นสิบปีอะค่ะ

แล้วพอเจ้าของเข้ามาแล้วเขาเห็นว่าของหายหมด

ค่ะตอนแรกเขานึกว่าเอ๊ะสาคนนี้เนี่ยไปปฏิบัติธรรมอะไรที่ไหน
ที่ต่างจังหวัดหรือเปล่าตามตัวไม่ได้ติดต่อไม่ได้
คือเจ้าของร้านก็รอจะไขเซฟไง

สุดท้ายอ้าวเพชรก็หายไปเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพชัยพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีไปตรวจสอบนะคะ
สาคนนี้เขาเข้าไปในร้าน
แล้วตัวเจ้าของร้านเขาก็ติดต่อไม่ได้เลย
ตัวเจ้าของร้านคิดว่าสาเนี่ยไปปฏิบัติธรรมอยู่ต่างจังหวัด
เจ้าของร้านเขาก็เข้าร้านไปไปตรวจดูทรัพย์สิน

เพราะว่าสาเป็นคนเดียวที่มีกุญแจครับ
เขาก็เลยติดต่อให้ช่างกุญแจมาเปิดตู้เซฟให้ดูหน่อย
พอเปิดปุ๊บโอ้โหทรัพย์สินหายไป
รวมมูลค่าสิบล้านกว่าบาทนะคะ
ตำรวจสพชัยพฤกษ์ออกหมายจับ
คิดว่าน่าจะหนีไปอยู่ตามบ้านญาติ
บ้านเพื่อนบ้านคนสนิทบ้านคนรู้จัก
ล่าสุดจับได้แล้ว
จับสาได้แล้วสาหนีไปบวชชีค่ะ
ใช่เนี่ย บวชชีเลยอะใช่ คือนี่บวชเป็นแบบ
ลิกาโฮอายุสี่สิบสี่ปีหนีไปบวชชีค่ะ
ที่วัดโพธิธรรมอำเภอหนองหินจังหวัดเลย
ตำรวจจับตัวเนี่ยตอนที่ยืนอยู่หน้ากุฏิเลยนะ

นางสาวชโนไทยยังใส่ชุดบวชชีนุ่งขาวห่มขาวอยู่เลย
เบื้องต้นเขารับสารภาพนะคะ

เขาบอกว่าเขาเองก็มีหน้าที่ในการถือกุญแจเซฟ
แล้วก็เก็บรักษาเพชรที่อยู่ในร้าน
เจ้าของร้านชื่อว่านายภัยรัฐนาคสเกต
นายภัยรัฐเนี่ยมอบหมายให้สาคนนี้เป็นคนดูแล
แต่เขาก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นแค่นี้ว่ายอมรับว่าขโมยจริง
รับว่าเขาเป็นคนดูแลตู้เซฟจริง
แต่รายละเอียดอื่นเขาบอกขอไปให้การในชั้นศาล
เรื่องต้นก็เลยมีการสอบปากคำบันทึกการจับกลุ่ม
นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่สพชัยพฤกษ์นะคะ
แล้วก็เขามีรถที่เป็นรถที่ใช้หลบหนีด้วย
ก็เป็นของกลางในการก่อเหตุนี้

ทำงานร้านเพชรร้านทองขนเงิน
อยู่กับเงินเนี่ยพอใจไม่แข็งก็จะเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น